วันนี้ต้องไปดูเรื่องของส่องสนาม
เลือกตั้งผู้ว่ากอทมกันหน่อยนะฮะ
วันนี้จะมีประเด็นอะไรกันนั้นไปดูกันเลยฮะ
มาดูวาไรตี้เกมโชว์การเมืองครั้งแรก
คุณเคยเห็นแบบนี้ไหมล่ะว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากอทมแต่ละคนเนี่ย
มานี่ยืนอยู่บนโพเดียมตรงนี้
และเตรียมประชันกันในลักษณะของเกมโชว์
นี่ใครฮะใครฮะน้าเน็กน้าเน็กเป็นพิธีกรนะฮะ
รายการของเราชื่อว่าผู้ว่ามหานครท้าด่วน
คุณพูดแบบนั้นเองสิท้าด่วนนะฮะนี่
จะบอกว่าคุณผู้ชมจะลืมรูปแบบเวทีดีเบตแบบเก่าไปได้เลย
เพราะความทันสมัยจะบังเกิดขึ้นในรายการของเรา
ผู้ว่ามหานครท้าดวนนะฮะพิธีกรฝีปากกล้าน้าเน็กนั่นเองนะครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมจะได้ดูใครบ้างล่ะ
ครบถ้วนแหละฮะนี่ทุกคนมานะครับ
ตอนแรกรับ สี่ ผู้สมัครก็คือคุณสกลทีนะฮะพลตำรวจเอกอัศวิน
ชัดชาติสิทธิพันธ์แล้วก็คุณโคสิตสุวินิตจิตนะฮะ

ใครพลาดบอกได้คำเดียวว่าเสียดาย

เริ่มตอนแรกวันนี้เวลาหกโมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง
ให้คุณผู้ชมลองดูทีเซอร์สักนิดหนึ่ง
ผมว่าเป็นรายการที่สบายมากเลย
ผมเนี่ยเมื่อก่อนไปที่ไหนที่ไหนมันก็เครียดมาตรงนี้มา
แหลกมากๆหลากหลายนะฮะก็เป็นคำถามที่ชีวิตจริงอะ

เป็นการดีเบตแนวใหม่นะครับที่เป็นเกม
สนุกมากครับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการเลย
อยากให้ทุกท่านไปชมให้ได้นะครับ

ผู้ว่ามหานครท้าดวลนะครับ
นี่คือรูปแบบเกมโชว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เปิดมาอาจจะตกใจว่าหูนี่มันเกมโชว์ชัดๆ
บรรยากาศของการแสดงวิสัยทัศน์
ในรูปแบบที่สนุกสนานแต่โดนใจคนกรุงเทพ

สำคัญก็คือปัญหาของคนกรุงเทพ

ที่คุณผู้ชมไม่มีวันได้เห็นจากที่ไหนครับ
คือมิตรภาพการให้กำลังใจกันและกันนะครับ

แล้วเราก็สามารถเสพเรื่องราวของการเมืองได้

ผู้ว่ามหานครท้าดวลก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับ
ที่อยากจะฝากให้คุณผู้ชมติดตามนะครับ
นี่แหละฮะดีเบตแบบสนุกต้องรอติดตามกันนะฮะ

ไปเจอปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่กรทม.
แล้วอยากให้ผู้ว่ามาแก้ไขมาจัดการ

หรือว่าจะพิมพ์ข้อความลงโซเชียลมีเดียของคุณก็ได้

ช่วยกันสะท้อนเสียงของชาวกรุง

นี่ถ้าเกิดใครไปขึ้นใต้ดินนะก็จะเห็นเลย

ให้ว่าที่ผู้ว่าของเราจะได้รู้